ก็คือพอเปลี่ยนท่อเนี่ยน้ำในหัวก็จะลดลงไปเยอะไหม

หนูอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์

ทุกวันหนูไม่เคยมีพ่อเหมือนคนอื่นเลย

จะรอชาติหน้าก็ไม่รู้ว่าได้เกิดหรือเปล่า
หนูไม่อยากให้ใครเห็นว่าหนูอ่อนแอ

หนูเลยไม่ค่อยพูดกับแม่ตรงนั้น

บางทีแม่นอนหนูอะไรอย่างนี้